ก็จะมีตำรวจสิบห้านายโดนหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดคืออะไร
ละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จากอะไร
จากไม่จับกำนันนกไงไม่จับหน่องไง
แล้วก็ไม่ช่วยเหลือคนเจ็บในงานนะครับ นี่แหละ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่า
หลังจากได้รับโอนทั้งสองคดีนะครับก็แบ่งกลุ่มตำรวจยี่สิบเก้านายที่อยู่ในเหตุการณ์
เป็นสี่กลุ่มแบบนี้กลุ่มที่หนึ่งคือผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
มีสองนายกลุ่มที่สองคือกลุ่มให้การช่วยเหลือผู้ต้องหาหกนาย
กลุ่มที่สามกลุ่มที่ช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บทันที

และกลุ่มที่สี่คือมีพฤติการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

แต่คงไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดของพฤติการได้นะครับ

ได้หาลือกับพนักงานอายการแล้ว
จึงได้แจ้งข้อหากับตำรวจกลุ่มที่สี่ สิบห้านายนะครับ
ที่อยู่ในเหตุการณ์เนื่องจากไม่กระทำการใดตามหน้าที่
หลังจากเกิดเหตุในความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา
ในนั้นมีพันธบทเอกกิษดาพรจงอักษร
ผู้กำกับการสอนอพญาไทย
ส่วนข้อหาให้การเท็จยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่ม
ส่วนผู้กำกับเบิ้มพันธบทเอกวชิรายาวไทยสงฆ
ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
ที่ท่านยิงตัวเสียชีวิตนะครับอยู่ในกลุ่มที่ให้การช่วยเหลือ
ผู้ได้รับบาดเจ็บทันทีเนื่องจากหลังเกิดเหตุ
จากนั้นก็ลงจากรถแล้ววิ่งไปเอาโทรศัพท์มือถือในงาน
แล้วก็รีบวิ่งออกมาพบพันธบทโทวสินนะครับ

แล้วก็มีอาการเป็นลมในลานจอด
จากนั้นได้วิ่งมาขึ้นรถกระบะไปโรงพยาบาล
เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องทันที
ฉะนั้นไม่เข้าข่ายความผิดครับ
แต่เป็นเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ไม่มีเจตนาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ครับ
พลตำรวจโทจิรพบยังแถลงถึงประเด็นกล้องวงจรปิด
ในบ้านกำนันนกทั้งหมดสิบห้าตัว

คดีนี้นะฟื้นความจำนิดนึงนะ
กล้องตัวที่สำคัญคือกล้องหมายเลขหกคุณผู้ชม
กล้องหมายเลขหกที่ส่องไปที่ลานจัดงาน
ถูกปิดนะครับถูกปิดสิบนาฬิกาสิบหกนาทีของวันเกิดเหตุ
ชุดคลี่คลายคดีมีแผน

ให้ตรวจสอบว่าตรงกับข้อมูลของพิสูจน์หลักฐานหรือไม่
แต่หากตรวจสอบไม่ได้ก็มั่นใจว่าพยานหลักฐานที่มีก็สามารถเอาผิดได้ครับ
เราตัดออกแค่คนที่พยายามช่วยคนเจ็บเท่านั้นเลยนะครับ
ที่เหลือดำเนินคดีหมดพยานหลักฐานเราแน่นนะครับ
คือพยานเนี่ยมีหลายปากนะครับ มีพฤติการหลายๆอย่างที่ชัดเจน
คำพูดที่เขาพูดก่อนจะยิงเขาโมโหยังไงเขาอะไรยังไงเนี่ย
เขามีคำพูดออกมามีการเตือนมีการมีการบอกมีการสั่ง
คนในโต๊ะหลายคนได้ยินนะครับ
ตำรวจสิบห้านายนะครับเขาก็จะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหา
ทั้งหมดให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้
ใครที่อยากทราบความคืบหน้าคดีกำลังนก
ก็เป็นแบบนี้แหละครับในช่วงเวลานี้ครับ